ราวที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะ
ถ้าถามว่าตะกร้าเนี่ยเอาไว้ทำอะไร

เอาไว้ นอกจากเตะแล้ว
เตะตะก้า อาจจะมีนะคุณ ไง
พูดถึงเรื่องของตะกร้า

มันประโยชน์มากมาย มากหลายจริง
แต่ว่าประโยชน์หนึ่งในนั้นไม่น่าเชื่อ
เอามาทำแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

เห็นแล้วอยากจะบอกเลยว่า

อันนี้คงได้ไอเดียแรงบันดาลใจมาจากตะก้อข้อปากสุนัข
ก็คิดเหมือนดิฉันแหละดิฉันก็เอาไว้เตะ
วัวก็เอาไว้ครอบปาก
มันคนละตะกร่ออันนี้ตะกร่อข้อปาก
แต่ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ตะกร่อนะครับ

เอามาครอบปากเหล่าบรรดาน้องวัวแบบนี้
ไอเดียแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
ไปคุยกับคนนี้คุณอรไทยอาจจุลานะครับ
เป็นเกษตรกรในพื้นที่ตำบลห้วยยางอำเภอบัวใหญ่

เธอบอกว่าทำแบบนี้นะ

แต่เพื่อเป็นการปกป้องมันต่างหาก

หรือว่าวัชพืชที่อาจจะมีสารพิษพ่นอยู่

คุณอรไทยก็บอกว่าที่ต้องทำแบบนี้

เป็นช่วงต้นฤดูธรรมนาของชาวบ้าน
กำจัดวัชพืชก็คือต้นยงต้นย่านี่แหละครับ
แล้วก็มันเป็นอันตรายไงกับเหล่าบรรดาน้องวัวนี่แหละ
กินเข้าไปเป็นอันตรายถึงตายได้เลยนะ
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นการดัดนิสัยวัว
ที่ทำให้มันเดินเร็ว

มันจะชอบแวะ แวะซ้ายแวะ
ย่าข้างทางนี้
เล็มย่าแก่บ้างเล็มย่าอ่อนบ้าง
พอเจอย่าอ่อนปุ๊บมันก็จะอยู่นานหน่อย
เพราะย่าอ่อนมันทั้งอร่อยแล้วก็หอมหวาน
แล้วคุณ ชนะ เล็มย่าอะไรคะ มันดีจัง

ผมไม่กินวัวกินยา

ไม่ได้กินยุงไม่ได้กินย่าไม่ได้กินอะไรทั้งนั้น

ใช่ถูกต้อง แต่ว่าวัวพวกนี้บางทีก็ต้องดัดนิสัยเหมือนกัน

ยังไม่ถึงจุดที่จะให้มันได้ทานยาก

ก็เสียเวลาไปไม่ถึงคอกสักที ค่ะก็เลยทำแบบนี้ซะเลย

ก็เห็นแล้วมันก็แปลกดีเหมือนกัน
แต่ไอเดียแบบนี้เขาบอกว่าได้รับความนิยมแล้วนะ
ในพื้นที่เหล่านั้นเขาบอกว่าเออมันก็ดีเหมือนกัน
นิสัยวัวแล้วก็ที่สำคัญมันป้องกัน
ป้องกันน้องวัวที่จะไปทานย่าที่มันปนเปื้อนสารเคมี

แต่ว่าที่เขาเอาตะกร้ามาครอบเพราะว่า
วัวเนี่ยตัวใหญ่ตะกร่อเนี่ยมันไม่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นไงคุณ
แล้วมันก็ง่ายกับการดึงเข้าดึงออกสะดวกด้วยอะไรอย่างนี้

ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งแต่ว่าเนี่ยก็ฝากไว้
เผื่อว่าใครที่ทำอาชีพแบบเกษตรกร
หรือว่าเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เหมือนกัน